ต่อกันที่ความรักความผูกพันของพี่น้องแก๊งสามช่ากันหน่อยดีกว่านะ
วันเกิดวันก่อนเนี่ยเป็นวันเกิดพี่ตุ๊กกี้คุณผู้ชมค่ะเจ้าตัวบอกเลยนอกจาก
พ่อจากแม่แล้วนี่นะยกให้เลยยังมีอีกคนสำคัญในชีวิตพี่ชายที่เขารัก
นาคมที่ผ่านมานี่เองปีนี้สี่สิบสามปีเต็มแล้วนะจ๊ะ
รักแก๊งสามชาติมากันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะ
ตุ๊กกี้บอกว่ากำลังใจในทุกวันเป็นสิ่งสำคัญ
และไอ้วันดีแบบนี้ต้องขอพรจากพ่อแม่แล้ว
ก็ต้องไม่ลืมขอพรจากพี่ชายผู้มีพระคุณกันด้วยนะ
เหมือนกับตัดสายสดือให้แจ้งเกิดกันมาเลยพี่สามคนนะ
ตุ๊กกี้ก็เลยถือโอกาสนำพวงมาลัยดอกไม้ค่ะ
มาไหว้ขอพรซะเลยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปภาพความประทับใจนะ
เป็นช่วงเวลาความรักความผูกพันที่พี่ชายสุดที่รักทั้งสามคน
วยพรวันเกิดให้น้องเลิฟคนนี้หน่อยจ้า ขอให้น้องมีความสุขความเจริญ งานการเงินทองไหลมาเทมาแข็งแรงสุขภาพ มั่นคงในอนาคต มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตในครอบครัว
สุขภาพแข็งแรงหนึ่งต้องสุขภาพแข็งแรงมีเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุขภาพไม่แข็งแรงมันก็เท่านั้นแหละนะเพราะ
เอาสุขภาพแข็งแรงไปก่อน เดี๋ยวงานมันตามมา
สุขภาพดีงานก็มีสุขภาพดีงานก็มี
งานปังมีคนรักเยอะ
ให้โชคดีตลอดปีตลอดไป happy.

ก่อนหน้านี้ก็เป็นคอสตูมจับพัดจับผูมาจนได้มาออกรายการเขาน่ะ
โด่งดังเป็นพลุแตกแบบนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเหมือนพี่สามคนอะ
หม่ำเท่งโน่งตัดสายสดือให้เข้าวงการไปเลย